คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์นี้ที่ทำเอาแตกตื่นกันทั้งโรงงานนะคะ
ที่นิคมมาพตาพุธที่จังหวัดระยองคือทางรปภค่ะเขาก็เปิดประตูรั้ว
ก็ให้พนักงานที่เขาจะออกจากโรงงานหมดกะเวลาทำงานแล้วเขาก็เปิดประตูรั้วจะให้พนักงานเดินเข้าเดินออก
ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งขับเข้ามารอปภก็ไปถามว่ามาหาใครครับ
แต่คนขับดันโมโหชักปืนออกมาเลยนะคะยิงใส่ไปเลยค่ะ
รอปภก็หนีกันกระเจิดกระเจิงอะค่ะ
อะไรพ่อหรอกนะมีแต่คนเป็นห่วง ถ้าพ่อยอมให้หนูกับนาก้อยเข้าไปอะหนูจะพาพ่อไปหาหมอ พ่อเปิดประตูออกมาได้ไหม ไม่ก็โบกมือออกมาก็ได้
พ่อเดินมาท้ายรถแล้วโบกมือให้หนูเดี๋ยวหนูจะเดินเข้าไปหา

สุดแล้วนะ พ่อได้ยินหนูไหม พ่อแค่เดินออกมาท้ายรถแล้วหนูจะเดินไปหาพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เคลียร์ก่อนให้เขาเคลียร์

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขยับตัวเยอะอย่าเพิ่งขยับตัว
นี่คือจังหวะที่ลูกสาวของผู้ก่อเหตุ

ในโรงงานนิคมมับตาพุธที่ระยอง

แต่เจ้าตัวไม่พอใจยิงปืนไปสามนัดรปภก็หนีกันกระเจิดกระเจิง สุดท้ายก็ขับรถไปชนกับแบรีเออร์แล้วไม่ยอมลงจากรถค่ะก็เลยต้อง
ให้ลูกสาวมาเกลี้ยกล่อมนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้ตัวเองก็เจ็บนะคะ
เพราะว่าขับรถไปชนแบรีเออร์ก็ต้องนำส่งโรงพยาบาล นายราตรีวัยห้าสิบค่ะ
นี่ค่ะจุดที่เกิดเหตุเป็นโรงงานผลิตเมล็ดพลาสติกนะคะ
นิคมอุตสาหกรรมมาพตะพุธจังหวัดระยองนี่ค่ะ
พอเกลี้ยกล่อม ได้ตัวก็ต้องนำตัวไปโรงพยาบาลนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยลูกสาวเกลี้ยกล่อมอยู่นานคุณผู้ชมกว่าจะยอม
เจ้าหน้าที่ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะเพราะว่านายราตรีเองก็มีปืนด้วย
เกลี้ยกล่อมอยู่สักครึ่งชั่วโมงก็ยังเงียบอยู่
สักพักหนึ่งตัวนายราตรีก็เปิดประตูออกมาโยนปืนออกมา
ทำท่าเหมือนกับคนเจ็บแต่ลงจากรถไม่ได้
ส่งสัญญาณว่าให้เข้าไปช่วยเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปครับ
ไปช่วยนะคะพอไปถึงเห็นว่านายราตรียังนั่งอยู่ในรถค่ะ
ก็บาดเจ็บจริงจริงนั่นแหละที่สะโพกที่ขาที่แขนซ้าย
ที่ต้นคอหัวแตกด้วยค่ะกู้ภัยสว่างพรกุศลจุดมาบตาพุธ
พร้อมหน่วยกู้ชีพก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะนี่นะคะจังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปช่วย
ราตรียังออกมาจากรถไม่ได้เนี่ยเขาก็จับขาเขาจับสะโพกเขาเขาเจ็บ นี่ค่ะ วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
โรงงานแห่งนี้นะคะที่จุดเกิดเหตุคือด้านหน้านะคะก็ยังมีเศษกระจกรถ
จุดที่รถพุ่งไปชนแบรีเออร์ค่ะนี่ค่ะยังมีร่องรอยอยู่แบบนี้
รถพุ่งไปชนตรงนี้นะคะ ทีมข่าวของเราบอกว่ามีคลิปด้วยนะคะ
กล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุค่ะคลิปนี้ค่ะ
ประมาณสองทุ่มสิบห้ามีรอปภสามคนค่ะ
นายสุธินสร้อยสดนายหงทองลูกโมนายวิทยาแก้วดงพาน
รอปภอยู่สามคนตรงจุดนี้นะคะ พอรอปภ ทั้งสามคน เดินเดินอยู่เนี่ย
จะเห็นรถนะคะ คือมีรถอะขับเข้าไปในโรงงาน
แล้วก็เหมือนกับขับออกมา เหมือนกับน่าจะยิงไปแล้ว
เพราะว่าตัวในหงทองรอปภหลบเข้าไปข้างในนี่นะคะนี่
หงทองเลี่ยงหลบเข้าไปรถขับออกไป นี่ค่ะ
คือได้ภาพมาแบบนี้ค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับรปภเพิ่มว่าจากภาพตรงนี้อธิบายหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
รอปภเขาเลยเล่าให้ฟังนะคะนายหงทองอะค่ะ
เปิดประตูหน้าโรงงานให้พนักงานที่เขาจะต้องเดินทางกลับอะ
ได้กลับบ้านเดินเข้าเดินออกกันได้ นายราตรีอะขับเข้ามาช่วงจังหวะนั้น
รอปภที่ชื่อว่าวิทยากับสุธินเนี่ยค่ะไปเคาะกระจกรถไปถามค่ะ
ว่าเข้ามาได้ยังไงมาหาใครทำไมอยู่ดีขับรถเข้ามาไม่ติดต่อที่ป้อมรอปภด้านหน้า
ผู้ชายคนที่อยู่ในรถตอบกลับไปว่ามีปัญหาอะไรเหรอแต่พูดหยาบนะคะ
ขึ้นมึงขึ้นกูกัน แล้วก็วนรถกลับมาเปิดกระจกฝั่งคนขับ
จนตัวเองเจ็บแล้วก็ติดอยู่ในรถ
เขาเข้าไปโดยไม่ได้ติดต่อไม่ได้แลกบัตร

แล้วทางทีมงานผมเห็นว่ามีรถเข้าไปแล้ว
ทีมงานผมก็เลยตะโกนให้รถหยุด

มาติดต่อใครหรือว่ามาหาใครหรือเปล่า

ซึ่งตอนนี้พี่ขับรถเข้ามาในเขตโรงงาน

ใช่ครับแล้วผมก็เลยถามว่า
แล้วพี่ต้องการอะไรครับที่พี่เข้ามาเนี่ย
คือพี่รบกวนขยับรถออกไปข้างนอกก่อนได้ไหม

เดี๋ยวมึงรอกูอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวมึงเจอกับกูแน่
เขาเอามือเอื้อมไปหยิบปืนที่อยู่เบาะซ้าย

เหยียบรถเลยเหยียบแล้วก็ยิงไปด้วยขับไปด้วย

แล้วรถมันก็จะเสียหลักมาขึ้นฟุตบาทตรงหน้าหน้าป้ายบริษัทนี้
แล้วก็มันฉลับพอขึ้นหน้าป้ายตรงนี้ปุ๊บ

เป็นท่อการ์ดอันตรายทั้งหมดเลยครับผม
เห็นปืนแล้วทีนี้อ้าว

อยู่ ไป เลิกงานไปออกกะ
ไปยังนอนไม่หลับนอนไม่
ก็รู้
หลบมาหลังรถ ปืนปืน ผมก็วิ่งเขานี่ ยิงมาข้างๆตัว ยิงกี่นัด สามนัด สามนัดครับเขาเจาะจง

ก็คือข้อมูลตามนี้ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็คือรถขับเข้ามารอปภถามว่ามาทำไมทำไมไม่ติดต่อป้อมรอปภ.
รถคันนี้ก็กลับรถขับออกไปจังหวะขับออกไปนี่แหละ
ชักปืนออกมาแล้วก็ยิงไปสามนัด

ท่อที่เขาบอกว่าเป็นแบบสารเป็นก๊าซอันตรายทั้งนั้นเลยนะคะ
แบรีเออร์ตัวเองก็เจ็บเองแล้วก็ติดอยู่ในรถนะคะ
ทีนี้ค่ะอาสาสมัครกู้ภัยสว่างพรกุศลระยองจุดมาบตาพุธ
นายชะยะทัศน์พรมศิลาอายุยี่สิบเอ็ดค่ะ
บอกว่าได้รับแจ้งเหตุตอนห้าทุ่มนะคะ
ว่ามีรถฟอร์จูเนอร์ไปชนกำแพงแล้วรถติดแก๊สด้วย
ก็เลยแจ้งลูกขายให้เตรียมอุปกรณ์ตัดถ่างเพื่อเข้าช่วยเหลือ
ก็ตามไปสมทบกับเจ้าหน้าที่กับตำรวจด้วยนะคะ
ตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยตำรวจกำลังเจรจาอยู่เลยค่ะ
จนตีหนึ่งอะค่ะได้รับแจ้งตั้งแต่ห้าทุ่มนะ
เจรจากันถึงตีหนึ่งนะครับกว่าที่ผู้ชายที่อยู่ในรถ
โยนปืนทิ้งแล้วก็มอบตัวนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยตัวคนเจ็บที่อยู่ในรถ
ขยับตัวไม่ได้พูดแค่ว่าเจ็บขาเจ็บขา
แล้วก็ตามภาพจะเห็นว่าเหมือนกับเอามือจับขาตัวเองอยู่อะค่ะ ผม ไปถึงที่เกิดเหตุ เขาอยู่ในการมึนเมาอยู่เขาพูดไม่รู้เรื่องตอนพวกผมทำแผล
เจ็บขาเจ็บขอร้องเลยเจ็บ น่าจะเป็นขาจะเป็นขาหักแล้วรถมันชน
รอปภบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าจริงแล้ว
ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา
โรงงานแห่งนี้นะคะจุดที่เกิดเหตุ
มีสารตายายอยู่ด้วยพอเกิดเหตุ
ที่มีคนไม่หวังดีกับสถานที่
มายิงปืนก็เลยกลายเป็นว่าผู้ก่อเหตุเอง
บาดเจ็บซะเองขับรถไปชนกับแบรีเออร์
นี่คือสารตายายของโรงงานนะคะ
รอปภบอกว่าก็เป็นความเชื่อของคนที่ทำงานที่โรงงานนี้
ขนาดคนไปตกปลาแถวนี้ยังต้องมาขอโทษมาขอขมาเลย
แล้วเหตุการณ์นี้อยู่ดีมายิงปืนที่โรงงาน
ก็เลยกลายเป็นว่าคนยิงปืนเองขับรถพุ่งออกไปชนแบรีเออร์เจ็บซะเองค่ะ ถ้าศาลศาลตายายศักดิ์สิทธิ์นะครับขนาดคนตกปลาต้องมาขอขอขมาหลายหลายคนแล้วนะ หลังศาลนี่นะแต่ก่อนเขายังไม่ทำทำที่กั้นเนาะ ศาลตายายหลังพระภูมิเนี่ยคนมาตกปลาต้องมาขอขมาหลายคนแล้วเนี่ย คือศาลตายายนี้ใช่ไหมคะ
ทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกเมธาวงอนันนนท์
ผู้กำกับสพมาพตาพุธนะคะ
บอกว่าจากการตรวจสอบล่าสุดเนี่ยค่ะ
ตัวคนเจ็บที่ขับรถเข้าไปยิงปืนเนี่ยนะ
แล้วก็พุ่งไปชนกับแท่งแบรีเออร์เนี่ยนะคะ

สะโพกหักนะคะหัวแตก
ญาติให้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง

น่าจะพยายามจะขับรถเข้าไปในโรงงาน

ที่ป้อมรอปภก่อนขับรถเข้าไปเลย

แต่เหตุการณ์นี้ถามว่ามีใครเจ็บไหม
ไม่มีคนเจ็บค่ะเพราะว่านายราตรีคนนี้
เขายิงเหมือนกับยิงลงพื้น
แต่ถึงแม้ว่ายิงลงพื้น

แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องดำเนินคดีค่ะ
แน่เลยเรื่องของการพาอาวุธปืน
ยิงปืนในทางสาธารณะนะคะ

ปืนผิดมือหมายความว่าคือปืนมีทะเบียน

กระบอกนี้ค่ะที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ

ในรถมีขวดเหล้าตกอยู่ด้วย
นี่ค่ะญาติบอกว่าก็จริงแล้วนายราตรีไม่ได้มีปัญหาชีวิตอะไร
แต่ก็ชอบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าเมาหรือเปล่า
ตอนที่มาหาคนรู้จักในโรงงานเลยกลายเป็นว่ารอปภเตือนแล้วอารมณ์ขึ้น
ของขึ้นโมโหขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย เมาแล้วมีปืนนี่อันตรายนะ